มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าเป็นเหตุที่คนเขาไปพบคือมีคนคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ครับปรากฏพอไปถึงเนี่ยมันไปเห็นว่ามีร่องรอยของการไหม้ครับแล้วที่สำคัญด้านหน้าบ้านมันมีไอ้เครื่องตัดย่าที่ก็บอกว่าเป็นลักษณะเหมือนมันระเบิดออกมาครับนี่แหละ

ถูกไหม้อยู่ แล้วก็ไปพบมีผิวหนังบางส่วนด้วยติดอยู่กับสายสะพายของเครื่องตัดหญ้า แล้วก็มีรอยเลือดนะคะ บางส่วนติดอยู่ ก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะเครื่องตัดหญ้ามันระเบิด แล้วก็เลยไปไหม้ตามลำตัวและแขนของคนตาย ในขณะที่คนตายเองก็คงจะพยายามวิ่งหาอุปกรณ์ดับไฟแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องนอน ก่อนจะล้มตัวลงแล้วก็เสียชีวิตอยู่แบบนั้น ทีนี้ทางด้าน
ลูกเขยก็ให้ข้อมูลแบบนี้ลูกเขยชื่อว่านายรัตภูมินะคะเขาเล่าบอกว่าตัวเขานี่แหละเป็นคนดูแลผู้ตาย และผู้ตายก็มีอาการทางประสาทต้องกินยาตลอดลูกเมียก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะตัวคนตายเนี่ยนะคะคือได้รับการประสานจากผู้ใหญ่บ้านเนี่ยให้มาดูแลตัวเขาซึ่งผู้ตายขออยู่ที่บ้านสวนยางคนเดียวค่ะครับ ส่วนเขาเองเนี่ยก็มากรีดยางเช้าเย็นแต่เอาจริงๆการที่เขาเนี่ยดูแลมาตลอดเขาก็มักจะเอาข้าวเอาอะไรมาส่งให้